แหมช่างภาพซูมได้ซูมเลยนะจ๊ะ

บอกเลยว่าปั๊วปังมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าหัวจิตหัวใจพระคุณเขาทำได้อะไรนะคะ
ทำเอาแฟนคลับเนี่ยมือไม้อ่อนกันกลางดึกไปเลย

ใครจะไปคิดว่าใต้หน้าหวานใสของหนุ่มเจมส์นะ
กล้ามหน้าอกงี้กล้ามหน้าท้องงี้
มันจะเซ็กซี่กล้าวใจเบอร์นี้คุณผู้ชม
เห็นปุ๊บนะรู้สึกว่าโอ้โหโลกทั้งใบเนี่ย
มันเป็นสีชมพูแบบนี้เลย

แล้วก็อาจจะเคยโพสต์แบบถอดเสื้อบ้างอะไรบ้าง
แต่ไม่กระแทกเบ้าตาเท่าภาพนี้จริง
บอกเลยค่ะว่าทั้งเพจดังเหล่าแฟนคลับ
หน้าฟีดดิฉันบอกเลยว่าเต็มไปด้วยภาพ
เจมส์จิเจมส์จิเจมส์จิและเจมส์จิ
และไม่ใช่แค่พวกเรา เอฟ ซี นะคะเพื่อนสนิทรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการบันเทิง ค่ะ
ก็เข้ามาแบบว่าเก็บอาการไม่อยู่จริง
แอนทองนี่ก็ตลกเหมือนกันพี่แอนทองบอกว่า
กินข้าวอยู่ถึงกับช้อนร่วงจากมือโอ้ โหขนาด นั้นนะนั่นนะ เออ
ส่วนพี่ชายสุดซีเกรทวรินทรค่ะรับบทกองเชียร์บอกโอ้
ต่ำอีกสักหน่อยได้ไหมหมายถึงว่ากรอบรูปให้มันลงต่ำนิดนึงนะคะ
เอออาเล็กธิรเดชก็มานะเข้ามาอึ้งค่ะเพราะอุทานว่า
อะไรครับเนี่ยเออแต่ที่เด็ดไม่น้อยหน้าภาพนี้ก็คือ
แคปชั่นคุณผู้ชมค่ะไม่ให้เสียยี่ห้อ

เขามาหลายแคปชั่นท่าทางจะเก็บกฎค่ะ
เขาบอกว่างี้โควิดน่ากลัวส่วนเราน่ากอด

มีเขาบอกว่านี่นอนเยอะอาจจะทำให้บวมแต่โดยรวมก็น่ารักดี
ร่างกายต้องการเตียงพื้นที่ข้างเคียงต้องการเธอ
โอ้โหฝากไปบอกใครหรือเปล่าจ๊ะ
ยังมีอีกยังมีอีกโพสต์นี้ห้ามทักเพราะงึกงักรักคนง่าย

แฮชแท็กค่ะอาการเฉพาะว่างนานนะจ๊ะ
แฮชแท็กขออภัยในความไม่สะดวกครับ

นะคะหลายคนบอกว่าอุ๊ยชอบจังเลย
ทุกคนแฮปปี้ทุกคนมีความสุข
ลงเลยจ้ะไม่มีใครว่าหรอก
ลงเยอะแบบนี้แฟนคลับ ชอบ ใช่ค่ะโอ้ย